รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เกี่ยวกับตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนคุณผู้ชมต้องติด
ตามในวันนี้นะฮะพร้อมกับแข กรับเชิญที่ต้องบอกใช่ครับ
ว่าโอ้โห เราต้องรู้เคล็ดลับเธอเลยนะ สาว สองพัน ปี คุณจิ๊กนวรัตน์ ยังไง ค่ะ ใครอะ โอ้ยสองพันไม่พอละมั้งเขาสาวเกินปีเกิดเขาแล้ว
ครับ สามารถเจอที่เจอเวลาไหนก็มีความสุขตลอดเวลา ใช่
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะเป็นดีเจรุ่นเดียวกับพี่เอก
ต้องเชิญมาพูดคุยหน่อย คุณ พี่อั๋นภูวนาถค่ะ อืมโอ้ ค่ะ
คือเขาน่าเอ็นดูมากไม่สามารถที่จะว่างได้
ว่างแล้วอุยตายแล้วทำไมฉันว่างอย่างนี้ว่างแล้วปวดหัวว่างแล้วอยากพบแพทย์ เนาะ
ทำงานตลอด พบกับดรอั๋นแน่นอน ใช่ นี่ไง ใช่
เราไปได้มา ดูวิธีคิดของเขานะว่า ปีนี้ทำไงให้รวยเนี่ยเราไป คุยกับเขานะครับแน่นอนจ้ะ อืมเออ
ให้เป็นตัวเลขแล้วกันครับสำหรับ ปีห้าเก้า นะครับดีมาก
ผมจะให้ตัวเลขนะครับที่เอาไปใช้ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเลยว่า
ในแต่ละเดือนเลขไหนเหมาะสมและดีที่สุดครับ

ก็เราก็ติดกันอยู่นั่นแหละ

นะคะขายของดีๆจะได้ตังค์เยอะๆวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ตั้งแต่ก่อนวันเกิดจนตอนนี้ค่ะไม่มีเรื่องดีเลย
ทั้งเรื่องการงาน เรื่องที่บ้าน เรื่องสุขภาพค่ะ

ถึงความเป็นนางเอกซุปตาร์ เลขที่ ไอ ดี ครับ
พี่เอก สาเหตุที่เขา นอบน้อมต่อพี่อั๋นขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหม เราจะมาเปิดความลับเขา ครับ เพราะอะไร
พี่แมนเนี่ยก้าวมาสู่ศาสตร์ของตัวเลขได้เพราะพี่อั๋น
ทุกคนเขียนเบอร์พ่อแม่พี่น้อง

ทันอะแต่เบอร์เนี้ยมีมะเร็ง อุ้ย โอ้ยแม่ เอาล่ะมาถึงช่วงนี้ที่คุณผู้ชมของเราที่ชอบมากนะครับเพราะว่าบา
เรื่องนี้มันไปตรงกับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ก็เลยมาปรับเปลี่ยนตัวเลขกันหน่อยนะครับเราเปิดโอกาสผู้ชมทางบ้านเนี่ยใช่ครับ ใช่
โทรสมัครเข้ามาปรึกษาแมนสดๆมีเวลาหนึ่งนาทีนะฮะ

คุณวนิดาพันแสนคุณโบ
ม สวัสดีครับ ผม สวัสดีค่ะพี่ บุ๋มทำอาชีพอะไรจ๊ะ อ่า
เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านค่ะไม่ได้ทำงานค่ะ

มีสองลูก สองคนสองคนเรียนหนังสือโตหมดแล้วเนาะนี่สองคนหรอ

ก็ถึงเวลาก็คือทำกับข้าว
เวลาแฟน เลิกงานมาก็มาทานข้าวที่

แล้วสามีคือให้ให้เงินเดือนพี่บุ๋มอย่างเงี้ยเหรอคะ

ดีแล้วเป็น หน้าที่ของผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงเนโอ้

อยากถามว่าถ้าเกิดว่าเอ่อได้รับเหมากับแฟนนะคะ
อยากจะเหมางานอะไรอย่างเงี้ย

แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเอาสินค้ามาไว้ที่บ้าน

เหมือนกับไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นแค่คนกลางซื้อเหมือนกับเป็นประมาณนั้น

ออกไปคือว่าตอนนี้แฟนทำงานประจำอยู่อะค่ะ
ที่บริษัทแล้วทีนี้อยากจะออกมาทำเองอะค่ะ

ว่าจริงๆเบอร์ของแฟนเองเป็นเบอร์ที่โดนแย่งตลาดครับ

ตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ตัวนี้ต้องปรับเปลี่ยนก่อน

อันดับที่สองคือเบอร์ของพี่บุ๋มเองนะครับ
เป็นตัวเลข หนึ่งเจ็ดหก ครับ
บ้านเลย เงินจม ใช่ คือไม่ โอ้ ย ยังไม่ดี ยังไม่ ดี ถ้าฟังอย่างนี้อย่าพึ่งเลย อ๋อ อย่าเพิ่ง เลย

ถ้าใจพร้อมจะทำหรือมีความรู้เรื่องที่อยากจะทำจริงๆ

เพราะว่าสุดท้ายวันหนึ่งมาเจอผมผมเห็นเลขนี้ปุ๊บผมก็จะบอกเลยว่า
เรื่องนี้ยังคงมีปัญหาอยู่ธุรกิจยังไม่ โตยังไม่เติบโต เออ
งั้นคุณบุ๋มควรเปลี่ยนเป็นเลขอะไรถ้าเกิดว่าอยากไปทำ
อันดับแรกนะครับคุณบุ๋มเองนะครับกับแฟน

เพราะเป็นความเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับการถูก แย่งตลาด เลย อ่า
เขามีทั้งแฟนแล้วก็มีทั้งพี่บุ๋มเลย
ใช่ครับทำเกี่ยวกับอลูมิเนียมทำกระจกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ

แล้วก็ ข้างหน้าที่เหลือก็อาจจะใส่เลขหกเข้าไปบ้าง ลงท้าย

เหมือนที่เบอร์ของคุณบุ๋มเนี่ยเขาจะมีหกกับเจ็ดอยู่ติดกัน

ไม่ใช่ว่าเรายังเข้งเหงาเราจะไปหาลูกค้าที่ไหน

ต้องก่อนที่จะทำเองเนี่ยต้องรู้ว่าเรามีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว มี connection อ่า ครับ
อยู่แล้วไม่ใช่ว่าเรายังเคว้งๆงงๆเอ๊ะเราจะไปหาลูกค้าจากไหนอย่าพึ่ง เนาะ ใช่
อะไปกันที่ท่านต่อไปนะครับ คุณเกตกมลมูลสิริคุณเกลครับ เกล คุย คนละเกลคนละเกล คุณเกล มาคุยสิ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เกลเวทากานะคะ คนที่เกลน่ารักทุกคน น่ารักทุกคน อันนี้คุณเกลอันนี้คุณเฟ ตายแล้ว
คุณคุณ เดี๋ยวจะโดนนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณแมนค่ะ โดนตบนะ
อย่าให้พี่อ้นขึ้นนะคะ อย่าให้ขึ้นขึ้นที่หน้าเลยนะคะ
ฟูจิค่ะ ต่อ ค่ะ ค่ะ แหลมด้วย อะมี ปัญหาอะไร พร้อมนะฮะเริ่มครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะค่ะเป็นพังผืดกดรัดเส้นเอ็นข้อมืออะค่ะ ครับ
มีโอกาสหายไหมคะ เพราะว่าข้างหนึ่งอะผ่าตัดแล้ว แต่อีกข้างหนึ่งรอผ่าตัด
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะนอกจากเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับคีย์ข้อมูลนะคะ

ทำต่อไปครับ เพราะว่า องค์ประกอบตัวเลขเนี่ยนะครับมันจะมีตัวหนึ่งคือ ศูนย์เก้าห้า ครับ ค่ะ
เขาบอกว่า ศูนย์เก้าห้า นะครับ ตัวเลขกลุ่มนี้เนี่ย มันจะดีสำหรับคนที่ทำบุญบ่อยๆ
ถ้าไม่ดีปุ๊บเนี่ยเลขเก้าเนี่ยนะครับมันเป็นเลขของความไม่แน่นอน
แค่ว่าธรรมชาติเลขเก้าจะไม่ทำงานนะครับฮะ
หรือแบบเกี่ยวข้องกับพังผืดหรือการเคลื่อนไหวที่ทำให้ปวดเมื่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ

ใช่ครับ ถ้าทำบุญบ่อยดีครับทำต่อไปนะครับ
ห้า ตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงปัญหากับการเคลื่อนไหว

วิธีการคือหาองค์ประกอบนะครับห้ามมีเลขศูนย์ในเบอร์เลย

แต่ว่าตั้งแต่แบบตัวที่สองไปแล้วเนี่ยห้ามมีเลย

ศูนย์อยู่กับ เลขห้าจะมีความเสี่ยงต่อเรื่องเกี่ยวกับพังผืดช่วยอะไร

นะครับ แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยมีที่มีตัว ฮะ
ศูนย์กับเจ็ดติดกันด้วยศูนย์กับเจ็ดจะบ่งบอกปัญหาเกี่ยวกับ
เรื่องของกระดูกเอ็นข้อ นะครับและเขาก็มี ศูนย์ ศูนย์ ห้า อืม
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพังผืดที่บอกเพราะฉะนั้น เนี่ย เออ
วิธีการคือเขาต้องทำบุญบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการใช้เลขศูนย์
ใช้เลขห้ากับเลขเก้าปิดท้ายเบอร์โทรศัพท์นะ ครับอืม
หาตัวเลขดีๆเข้ามารอบตัว จริงๆแล้วถ้าเกิดมีเวลาคุยกันนะครับ
จะต้องถามไปกับว่าทำงานอะไรต้องการเน้นเรื่อง อื่นๆไหมละเอียดลงไป
แต่เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงศูนย์ไว้ก่อนละกัน ใช่ครับ หลีกเลี่ยงศูนย์ตอนนี้ดี ที่สุดเนาะ โอเค ครับ
Artist ผู้หญิงทำอาชีพอะไรครับ อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ก่อนหน้านั้นนะฮะ ว่างงานค่ะ งานเป็นพนักงานเสิร์ฟในผับค่ะครับ โอ้ผับไหนอะคะ ในผั บอ๋อ อยู่ซอยมหาดไทยค่ะ
สนุกค่ะแต่ก็เหนื่อย ต้องยืนตลอดเหนื่อย เนาะอ๋อเหนื่อย เนาะ
แต่หน้าตอนนี้หน้าหน้าหญิงตอนนี้เนี่ยคือแบบไร้ อารมณ์ มาก เลยอะดูมี ทุกดูทุกข์มาก ว่าโอ้เป็นเป็น
เป็นคนหน้าอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าเครียดข้างในลึกๆคะ

หลายเรื่อง เนาะโอ ไม่ชวนคุย ละ หลายเรื่อง เนอะอะมาช่วย แก้กัน
มีเรื่องไหนให้เราช่วยนะครับ ถามได้เลยครับ จ้ะ
ตั้งแต่ก่อนวันเกิดจนตอนนี้ค่ะไม่มีเรื่องดีเลย
ทั้งเรื่องการงาน เรื่องที่บ้าน เรื่องสุขภาพค่ะ
อยากรู้ว่าหนูจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหม ครับ

จริงๆแล้วองค์ประกอบตัวเลขรอบตัวเนี่ยนะครับ
มันก็มีข้อระวังอยู่หลายจุดนะครับฮะ
ชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรน จะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
จะหวังแฟนจะมาดูแลมาเลี้ยงเราก็ยาก
เพราะองค์ประกอบนั้นคือ ห้า สอง สาม นะครับ
ตัวเลขกลุ่มนี้เนี่ยมีความรักบางทีก็ต้องเจอความรักรักซ้อนบ้าง

สุขภาพปัญหาก็ต้องมีความเสี่ยงเพราะมี แปดศูนย์สาม สามศูนย์แปด กลุ่มนี้อีกนะครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับความแบบขี้เกียจของเราเอง นะครับอืม
ถ้าอยากได้ความโชคดีผมแนะนำเราหาองค์ประกอบเลขหกกับเลขเก้าเข้ามาช่วย
และปิดท้ายด้วยเลขห้าที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เปลี่ยนได้ เพราะว่าอันอื่นมันเปลี่ยนไม่ได้ ถูกไหมครับ
อันนี้จะช่วยได้เยอะครับ ลองหาดูครับ หก เก้า ห้า
สามตัวหลัง อะ คือสมมุติว่าเราจะแมนจะให้โชคคุณหญิงเลยติดตัวไปเลยเพื่อให้โชคดี
ก็คือเบอร์อะไรก็ได้ข้างหน้า แล้วปิดท้ายด้วย หกเก้า ห้า จะใช่ครับ หกเก้า ห้าก็
เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขรอบตัวของเขาเนี่ยนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์เองเนี่ย
เขายังไม่ได้มีตัวเลขของความโชคดีขนาดนั้น แต่มีมุมเล็กๆของเขาอยู่นะเออ อืม
ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าชีวิตหนึ่งถ้าถึงจุดที่มันแย่พีคปั๊บเนี่ย
ดีกว่าไม่มีเลขตัวนี้นะผมว่าอย่างน้อยในเบอร์ที่แย่ยังมีมุมอะไรบางอย่างที่ดีให้เขาอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็ เราเรามีความรู้สึกว่าเวลาเรามองปัญหาของตัวเอง เราก็คิดว่ามันใหญ่โตมากมันไม่ไหวนะครับอ่า
แต่จริงๆอะมันยังมีคนที่ไม่ไหวกว่าเราอีกเยอะ เลยนะ คน แย่กว่า โอ้ที่แย่กว่าเราเยอะ มากเลย
ที่แย่กว่าเราอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องมีกำลังใจ แต่ผมก็แนะนำให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ครับ
ซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ค่อยแนะนำการเปลี่ยนเบอร์นะครับเพราะ ว่าหลังๆเนี่ยคนก็เปลี่ยนกันเยอะบางทีไม่รู้เหตุผล เออ
เห็นเขาเปลี่ยนกันตามกระแส เทรนด์ก็เปลี่ยน แต่จริงๆอันเนี้ยผมแนะนำให้เปลี่ยน นะครับเออก็เปลี่ยนเออ อืมอืม
เพราะว่ามีข้อเสียมากกว่าข้อดี เออ
ข้อเสียมากกว่าข้อดี เพราะฉะนั้นคุณหญิงเปลี่ยนเนาะใช่ครับครับ

ใช้เป็น สี่หกเก้าห้า ก็ได้ เพราะว่าเลข สี่ จะเพิ่มให้ความเป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้น
เพราะดูจากเมื่อกี้อาจจะแบบเป็นคนแบบเกรงๆหรือแบบไม่ค่อยกล้าพูดกับกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่ สี่ สี่หกเก้าห้า

ท่านต่อไปคุณชวิสาโสพลธนรังสีคุณนุชครั

สุดยอดเรียนเรียนพร้อม

รับจ้าง ทั่วไปทำอะไรบ้างอะคะที่เคยทำมาครับ
ก็ แล้วแต่ค่ะจะรับเหมาทำอะไรก็ เท่า ที่ความ สามารถเราทำได้เรา ก็จะทำ แล้วแต่ เขาจ้าง เรา อ๋อ

อยากถามอะไรเชิญได้เลยครับหนึ่งนาทีครับ เอ่อ
อยาก ถามว่า อืม อยากย้ายที่อยู่ค่ะ แต่เราก็มีปัญหาติดขัดมาตลอดค่ะ ครับ

ย้ายที่อยู่คือหมายถึงยังไงอะครับหมายถึงว่าจะย้ายที่อยู่ยังไงอะครับย้ายบ้านอย่างเงี้ยครับคือ
คือเราอยากไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ

มีที่ต่างจังหวัดยังฮะ เอ่อ
มีค่ะแต่ก็มีปัญหายังตกลงกันไม่ได้ค่ะ
ก็จะไม่ได้ไปย้ายไปสักที
จริงแล้วตัวเลขของเขาก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายถิ่นหรืออะไรนะครับ
คือหมายถึงว่าเรามีโอกาสไปได้ครับ
ผมเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลย
รอบตัวถ้าเกิดโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการพลัดถิ่นย้ายถิ่น

ว่าเรากดเครื่องให้ผมหน่อย

ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปต่างไปต่างถิ่นต่างแดนไปได้ครับ
แต่ห้าสามเก้าตัวนี้เป็นตัวบอกว่าไปแล้วเนี่ยต้องขยันกว่าเดิมนะ
เพราะว่าตัวเลข ห้าสามเก้า จริงๆแล้วเนี่ย
เวลาที่คนอายุมากๆใช้นะครับ
จะเป็นเลขที่เหมือนกับจะมีอะไรบางอย่างถาถมเข้ามาให้เราเนี่ย

คือ ไปได้แต่ ว่าต้องเหนื่อยกว่าเดิมนะฮะคุณนุชได้ หยุดพัก มัน
มันไม่ได้เป็นเหมือน ชีวิตเกษียณที่แบบนั่งสบายๆมี เงินใช้ เออ เอา ชิวๆแล้ว
แต่อันนี้เป็น เลขที่บอกว่าไปปุ๊บนี่ต้องแข่งขันอืม
ต้องไปทำอะไรบางอย่างแต่ไม่แน่อาจจะดีนะ
ไม่ใช่ว่าไปแล้วแบบขยันแล้วแบบไม่มีประโยชน์นะคือผมว่ามันมี
และมีโอกาสได้ทำอะไรที่มันลุยๆหน่อย นะครับครับ
อันนี้คือได้ทำงานชัวร์ถ้าไปต้องลุยต้องหนักครับ
ต้องลุยต้องหนักต้องยอมต้องเข้าใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า

เอาละครับท่านต่อไปนะฮะคุณชุติมาจำปาสุขุณโอครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เป็นอาชีพทำธุรกิจขายตรงค่ะ

ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ

ดูสิดู เหมือนจะไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็ต้องมีใช่ไหมสดใส

มีนะฮะ พร้อม แล้วหนึ่งนาทีเริ่มครับมีหน่อย นึง
ค่ะก็อยากให้คุณแมนช่วยดูตัวเลขสวยๆค่ะ
เผื่อไปเจอลูกค้าเยอะๆนะคะ
ครับขายของดีๆ จะได้ตังค์เยอะๆวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
อันดับแรกครับธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายตรงนะครับ

วิธีการที่ใช้ตัวเลขเครือข่ายที่ดีที่สุดหรือแฟรนไชส์นะใช้เลขเจ็ดครับ

สี่เจ็ดเก้า อย่างเงี้ย สี่เจ็ดเก้าห้า ลงท้าย สี่ ตั
นะครับ อันนี้คือเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำแฟรนไชส์
ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขยายแผ่สาขา
เพราะ ว่าตอนนี้ตัวเลข หกหนึ่งแปด อืม
หรือเงินที่เข้ามาแบบโดยที่แบบนั่งอยู่บ้าน

เลขพวกนี้จะเป็นเหมือนเลขที่แบบว่าต้องลงไปดูเขาทำงานได้ไหม
เขาเป็นยังไงเฮ้ยเรากังวลจังเลยเหมือนแบบ
เขาเรียกว่าเล่แบบอยู่ห่างๆอยู่ห่วงๆตลอดมันไม่ได้พักอะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือปรับตัว หกหนึ่งแปด ออก
แล้วใช้ สี่ เจ็ด เก้า ห้า ข้างหน้าขอเป็น หก กับ สี่ ครับ
เหมือนเดิมที่มีอยู่โอเคแล้วครับ
เป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย นะฮะ
บอกครบ เรียบร้อยเลยนะ ช่วยเหลือกันสุดฤทธิ์นะฮะท่านครบ เลยครับ
อะขอบคุณสำหรับทุกคนที่โทรสมัครเข้ามาด้วยนะครับ
ช่วงหน้า ใครมารู้ไหม สาวสวย สองพัน ปี ครับ ใครครับ
สองพันปีไม่พออะต้องสองหมื่นสามแสนปีเลย หลายแสนปี
อารมณ์ดีด้วยแล้วก็อุทิศตัวเพื่อการกุศลเพื่อเพื่อ
ดีเพื่อ ทำดีเพื่อ ทำดีเพื่อสังคมด้วย โอ้ช่วยกันเหลือเกิน
เดี๋ยวช่วงหน้าเขาจะมาเล่าให้เราฟัง นะคะแต่ครับ
ว่าช่วงนี้พวกเราต้องพักสักครู่ก่อนนะคะกับรายการ
เป็นว่าคุณผู้ชมน้องๆที่เป็นวัยรุ่นที่อยู่รายการเราอยู่นะ
บอกเลยพี่จิ๊กเนี่ยสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นนางเอกระดับ top top ของเมืองไทยเลยนะ จ๊ะ จริง